เอาล่ะคุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเอง
นี่ฮะครีนนะครับคือในช่วงก่อนก็นะครับไปเข้าเวรแบบเช้าไปเย็นกลับ
ตอนนี้เนี่ยโอ้เธอเธอต้องไปเป็นทหารแล้วแม่เป็นห่วงมาก
เธอสมัครเข้าเป็นทหารตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดตอนนี้ยี่สิบ
คุณแม่วรรณภาแม่ของครีนเนี่ยนะครับเปิดเผยบอกว่า
ที่ผ่านมานะครับเธอจะไปเข้าเวรในค่ายแบบเช้าไปเย็นกลับ
แต่หลังจากอิสราเอลประกาศทำสงครามนะครับ
ครินก็ถูกเรียกตัวไปประจำการนะครับที่ค่ายโดยด่วนเลย
แม่บอกว่าไอ้วันที่ไปส่งลูกสาวเข้ากองทัพ
มันบีบหัวใจเหลือเกินนะเป็นห่วงลูกสาวนะครับ
ลูกก็ส่งข้อความมาบอกให้แม่พาน้องกลับเมืองไทย
เพราะว่าสงครามครั้งนี้กำลังจะใหญ่กว่าที่เคยมีครับ

ข้างนอกมันอันตรายเนอะเราก็ห่วงเขาก็ห่วงเราเราก็ห่วงเขานะคะ
พอเสียง ไซเรนมา เราก็อยากอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะ
ถ้าตายก็ต้องตายด้วยกันคือไม่ไม่อยากให้แบบ
เสียงไซเรนดังเนี่ยก็คืออยากอยากเห็นลูกอยากอยู่กับลูก
อยากแบบ เออไม่ไม่อยากแบบอยู่คนเดียวหรืออยู่ แยกกันอยู่อย่างเงี้ย
คุณแม่บอกแม่นอนไม่หลับหรอกนะ
เครียดกับสถานการณ์ด้วยแล้วก็เป็นห่วงครีนด้วย
ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมคุณผู้ชมวันที่มันมันมันเกิดสงครามครั้งใหม่ครั้งเนี้ย
ครีนยังไม่ได้กลับบ้านเลยได้แต่แชทคุยกัน
แชทคุยกันนะครับแล้วก็ครีนจะส่งข่าวให้น้อง
แล้วแม่นะครับคอยหลบระเบิดนะนะครับ
เตือนตอนไหนว่าไม่ให้ออกจากบ้านนะนะครับ
แล้วล่าสุดครีนก็ส่งข้อความมานะครับ
บอกครอบครัวบอกว่าอาจจะได้กลับถ้า ถ้าสงครามจบไวครับคุณผู้ชมครับ

เพราะปกติอยู่บ้านแม่ก็จะหุงข้าวให้กิน
ออกไปอยู่ในค่ายก็ได้กินแต่ขนมปัง นะฮะ